ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้าโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ซึ่งขณะนี้ถนนเส้นนี้ยังคงเปิดให้ประชาชนสัญจรตามปกติ
แต่จะปิดในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะมีพสกนิกรชาวไทยเดินทางมารอส่งเสด็จพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองฝากฝั่งแล้วค่ะ
ถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้าโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
บรรยากาศบริเวณสองฝากฝั่งของถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้าโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ช่วงเช้า
มีประสงค์นิกรชาวไทยเดินทางมาจับจองพื้นที่
เพื่อรอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ซึ่งตามกำหนดการจะมีการเคลื่อนขบวนพระบรมศพในเวลา สิบสาม นาฬิกา
ซึ่งล่าสุดขณะนี้การจราจรในเส้นทางถนนอรุณอมรินทร์ยังคงเปิดให้ใช้เส้นทางตามปกติ
โดยจะอนุญาตเฉพาะรถของประชาชนที่เดินทางมาโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
และรถของโรงพยาบาลสิริราชเท่านั้น
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาส่งเสด็จ
พระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องเดินทางมาก่อนเก้านาฬิกา
หากมาหลังเก้านาฬิกานะคะเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ไปรอส่งเสด็จที่สนามหลวงแทน
เพราะคาดการณ์ว่าพื้นที่อาจจะเต็มและมีพิธีซักซ้อมการเคลื่อนขบวนพระศพ
ล่าสุดนะคะมีการวางกำลังตำรวจเพื่อคอยดูแลความเรียบร้อย
ตลอดเส้นทางทั้งสองฝั่งถนนอรุณอมรินทร์ค่ะ
ส่วนพื้นที่ด้านในโรงพยาบาลศิริราชจะไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้อง
ตลอดจนประชาชนเดินทางเข้าไป
ยกเว้นเจ้าหน้าที่และผู้ที่เดินทางมาพบแพทย์เท่านั้น
โดยต้องแสดงใบนัดและบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ต่อทหาร
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ด้านหน้าโรงพยาบาลศิริราช

รายงานสดจากถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้าโรงพยาบาลศิริราชค่ะ